เรามาติดตามบรรยากาศที่บริเวณท้องสนามหลวงพระบรมมหาราชวัง

หยุดสามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์วันที่ห้าธันวาคม
วันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพันศาด้วยนะคะ
ดังนั้นในช่วงวันหยุดวันอาทิตย์แบบนี้
ประชาชนเดินทางไปบริเวณท้องสนามหลวงเป็นจำนวนมากนะคะ

จากคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริเวณท้องสนามหลวงค่ะ

วันหยุดติดต่อกันสามวันแบบนี้นะคะ
ทำให้บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงคลาคล่างเนืองแน่นเต็มไปด้วยประชาชน
ที่มารอเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
ทำให้การให้บริการสุขาวันนี้ค่ะค่อนข้างที่จะมีปัญหาค่ะ
ตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาค่ะที่สำนักพระราชวัง
เปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปร
มินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ขณะที่ด้านหน้าประตูวิเศษชัยศรีนะคะ
ที่มักจะมีประชาชนที่ใช้เวลาหลังจาก
เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
เสร็จสิ้นนะคะก็จะมานั่งริมฟุตบาท
เพื่อรอรับเสด็จพระบรมวงศานุวงศ์ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้ค่ะก็ยังมีกลุ่มประชาชนมานั่งรอพร้อมกับถือพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
นั่งรวมกลุ่มกันเป็นเพื่อที่จะรอรับเสด็จค่ะ
รับเสด็จรอตลอดรับเสด็จตลอด
ยันประมาณทุ่มสองทุ่มอย่างนี้ท่านเสด็จกลับแล้วทุกพระองค์เราก็กลับบ้าน
แล้ววันธรรมดา ห้าวัน ครึ่งวัน ครึ่งวันของวันธรรมดาอยู่ทำเนียบ แพ็คข้าวพอเพียงมาแจกที่นี่ค่ะ

เพราะว่าเขาเปิดพิธีใหญ่ของในหลวงที่นั่น

ตอนนี้เราก็ยินดีและภูมิใจกับรัชกาลที่สิบ
พระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่รัชกาลที่สิบ
ขณะที่บรรยากาศในพื้นที่จุดพักคอย
โซนเหนือของท้องสนามหลวงค่ะ
ก็มีประชาชนมานั่งรอ
แถวเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าค่ะแต่เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ
ทำให้มีประชาชนมาค่อนข้างเยอะค่ะ
จึงทำให้แถวที่รอเพื่อจะใช้บริการห้องสุขาเคลื่อนที่

แม้ว่าจะมีรถสุขาเคลื่อนที่มาให้บริการกว่าสิบคันแล้วค่ะ

โดยบางคนนะคะถึงกับบอกว่า
ใช้เวลาในการต่อแถวนานกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ

ขณะเดียวกันค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ที่ประจำจุดให้บริการนะคะ
ก็ได้แยกประชาชนที่ปวดหนักค่ะ
ออกจากแถวปกติเพื่อให้สามารถเข้าห้องน้ำสุขาได้เร็วขึ้นค่ะ
สำหรับการรายงานผลการปฏิบัติงานยอดประชาชนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ท้องสนามหลวงในวันนี้นะคะ
ตั้งแต่เวลาสี่นาฬิกาถึงแปดนาฬิกาค่ะ
ก็มียอดประชาชนรวม สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คนค่ะ
โดยเป็นนักท่องเที่ยว หนึ่งร้อยเก้า คนค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่ท้องสนามหลวงนะคะขณะนี้นะคะค่อนข้างที่จะร่มเย็นค่ะบรรยากาศก็มีแสงแดดเล็กน้อยค่ะ
หากประชาชนท่านไหนที่จะเดินทางมานะคะทางเจ้าหน้าที่ก็แนะนำนะคะว่าให้เตรียมอุปกรณ์มาอำนวยความสะดวก
เพื่อที่จะแบ่งเบาในการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงค่ะ